ใครเคยติดโควิดแล้วบ้าง

มาคอมเมนต์หน่อยบอกกันหน่อยว่าฮะ
พอหายจากโควิดแล้วอาการเป็นอย่างไร ยิ่ง อืม
ใครที่อาการลองโควิดเป็นยังไงบ้าง
ใครที่ออกกำลังกายบ่อย
รู้สึกไหมว่ามันไม่เหมือนเดิม

การออกกำลังกายในระดับเดิมไม่ไหวแล้ว ค่ะ
ผู้ชายคนนี้ครับเพิ่งหายจากโควิด
ออกกำลังกายหนักแล้วเขาเป็นแบบนี้

ไป ไอ้จังหวะเดินกลับคุณผู้ชมก็ยัง
ยืนนิ่งอยู่นิ่งอยู่แป๊บนึง

โอ้โห แล้วจะเห็นผู้หญิงคนนั้นนะคุณผู้ชมฮะ
อยู่ไม่ไกลกันนะเดินมาดูครับแล้วก็ตะโกนเรียกเสียงดังเลย
สักพักผู้ชายขยับตัวได้อีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ขยับตัวได้แล้วก็โต้ตอบหน่อยหนึ่ง
แต่คนที่ดูคลิปนี้ก็มีส่วนหนึ่ง
สงสัยว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยทำไมไม่ให้ความช่วยเหลือ

เจ้าของคลิปชื่อคุณอ้อนะและเป็นแฟนกับคุณเอ็กซ์

คุณแม่มีปัญหาข้อเข่าขาไม่ค่อยดี

สิ่งที่ทำได้คุณแม่ก็ได้แค่ตะโกน

จนเอ็กซ์เนี่ยรู้สึกตัวขึ้นมาครับ

มีอาการหัวแตกด้วยนะส่งโรงพยาบาลเลย
นี่ทางขวานี่ใส่เสื้อผู้ป่วยอยู่
หมอก็ตรวจเช็คสมองและหัวใจปกติดี
คุณเอ็กซ์เนี่ยแม้ว่าจะเป็นโรคหัวใจอยู่
แต่อาการที่วูบแบบนั้นน่าจะเกิดจากอาการขาดน้ำครับ
แล้วคุณเอ็กซ์เพิ่งจะหายจากโควิดสิบเก้า

เหงื่อมากดื่มน้ำน้อยหน้ามืดเลย

คุณอ้อเจ้าของคลิปก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ทางคอมเมนต์
แล้วก็บอกว่าขอนะชาวเน็ตอย่าไปทัวร์ลงคุณแม่

และตอนนี้คุณเอ็กซ์ก็ออกจากโรงพยาบาลกลับบ้านได้แล้ว

แต่ว่าเมื่อเบื้องต้นในข่าวเนี่ย
เราสงสัยกันว่าจะเพิ่งหายจากโควิด สิบเก้า หรือเปล่า
แต่ผมอยากจะให้คุณเอ็กซ์นะครับ
ตรวจร่างกายทั้งระบบอื่นด้วยนะ

เพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันแปลกอยู่นะครับ
นี่คุณผู้ชมก็แสดงความคิดเห็นมาเยอะเลยที่ดอมถามไป
คือบอกว่าตอนนี้ออกกำลังกายทุกวัน
คุณปานฤดีบอกนะคะแต่ว่าเหนื่อยเพิ่มขึ้น

บางคนก็บอกว่ามีอาการเพลียรู้สึกล้าเหนื่อยง่าย
ปวดตามข้อปวดตามแขน

หลายคนก็บอกว่าเออก็เป็นเหมือนกันนะคะ